สามารถรับชมได้ทุกวัย

คุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านคุณรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆ
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

โอ๊ยทำไมมันแบบว่า Amazing หิ่งห้อยมากๆขนาดนี้ล่ะคะ
วันนี้พี่กาวรู้สึกว่าแบบดูดีอะแหมทักทายเป็นภาษาญี่ปุ่น
วันนี้นะคะทางเชฟกระทะหล่อของเรา
แล้วก็หนุ่มในฝันของเราผู้ชายในฝันของเราเป็นแบบ

แหมแต่ว่าคุณน้องขาแบบเออ

ตายแล้วหนังสือคู่มือภาษาญี่ปุ่นก็ไม่ได้เอามา
ทำไงดีอะวันนี้ก็ไม่สวยสิเราจะทำยังไง มัน อยาก มา ไม่ต้อง กังวลไม่ต้อง กัง

เขาเป็นคนไทย คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เหรองั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ภาษาญี่ปุ่นแล้ว
ใช่ชอบภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษก็ไม่ต้องเพราะว่าเป็นคนไทย ไทยก็ได้

เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราต้องไปทานก่อน
เพราะว่าเราอยากจะให้เชฟทำอาหารอร่อยให้เราทานด้วย
กระทะหล่อในวันนี้นะคะหวังว่าถูกใจคุณผู้ชมเป็นแน่

ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะไปเจอเชฟกันเลยค่ะ

จะไม่ให้สงสัยได้ยังไงจริงไหมล่ะคะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะเชฟบอสเนี่ยหน้าตาหล่อตี๋สไตล์ญี่ปุ่น
แต่ชื่อเสียงเรียงนามทำไมฝรั่งฝรั่งขนาดนั้น
นั่นก็เพราะเชฟบอสย้ายไปอยู่กับคุณแม่ที่อเมริกาตั้งแต่เด็กๆ
เรียนและโตอยู่ที่นั่น จนเป็นพลเมืองอเมริกันยังไงล่ะคะ
อยู่อเมริกาแล้วทำไมถึงเป็นเชฟอาหารญี่ปุ่นล่ะ?
ก็พอเชฟบอสหลงรักการทานแซลมอนและการทำอาหารญี่ปุ่นเป็นชีวิตจิตใจ
จนได้มีโอกาสทำงานกับเชฟชาวญี่ปุ่นชื่อดังหลายต่อหลายคนที่อเมริกา
โดยเฉพาะเชฟโมริโมโตเชฟกระทะเหล็กคนดัง ที่เชฟบอสทำงานด้วยกว่า สิบ ปี
แหมอยากจะชิมอาหารแบบเชฟกระทะเหล็กจากเชฟกระทะหล่อแล้วล่ะค่ะ ยินดีต้อนรับเชฟบอสค่ะ
ครับผม เซสริชเวย์ แต่ว่าเป็นคนไทยแท้ เป็นคนไทย

คือไม่รู้ว่าจะพูดกับเชฟบอสแบบเป็นภาษาอะไรดี

คือเป็นคนไทยเกิดที่ไทยแต่แบบไปโตที่อเมริกา ใช่

มีหลายเชื้อชาติมากกว่านี้เลย
แล้วก็คืออาหารญี่ปุ่นของเขาเนี่ยเขาเลิศมากเลยนะทำไมรู้ไหม
เขาได้ไปฝึกงานใช่ไหมแล้วก็ไปช่วยเชฟกระทะเหล็กด้วย

ชื่อเชฟโมริโมโต้ครับผมเป็นเชฟกระทะเหล็กที่ญี่ปุ่นมาก่อน
แล้วก็เขาก็ไปทำที่อเมริกาต่อก็เป็นเชฟกระทะเหล็กที่อเมริกาด้วย

คือกลับมาเมืองไทยตั้งใจที่จะเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นหรือว่ายังไง
ถูกต้องครับใช่เพราะว่าตอนที่กลับมาตอนแรกนั้น
อาหารญี่ปุ่นที่เมืองไทยยังไม่ได้ก้าวหน้ามากครับผม
มีอะไรใหม่อีกเยอะครับผมเลยอยากจะเอากลับมาให้คนไทยได้รู้จัก
เมนูแรกที่จะมาแบบว่าสอนพวกเราชาวแม่บ้านประจันบานคือ ครับผมก็
ง่ายนะครับก็จะเป็นข้าวห่อสาหร่ายนะครับ

ผักพี่กาวทำเลย โยนทันทีเลยครับ เรื่องหั่นนี่เป็นชั้นตลอดมา
ครับผมได้ครับ อะงั้นเขาขอแยกจากเชฟไปอยู่กับพี่ก้าว ได้เลยครับ

แผ่นสลายเนี่ยนะครับผมเนี่ยนะครับ ใช่ครับผม ทางนี้นะครับ วัดขนาด
เราก็หั่นหัวกับปลายเขาออกอะครับผม

แล้วเราก็เอา

เราก็ใช้ไซส์ เดียวกันกับ

ลวกเพื่อเอาน้ำออกหรือว่าเพื่อยังไงคะ

เวลาให้เด็กทานก็จะได้ไม่แข็งมากครับผม
แล้วก็จะมีจะได้ให้กลิ่นอะไรต่างของผักออกไปด้วย นิดนึง

ผมก็ลวกกุ้งไงครับผมน้ำเดือดมากเลย กุ้งก็แป๊บเดียว

เนื้อกุ้งจะได้ตรงแล้วเวลาเราเอามาหั่นใส่เข้าไปในโรมันก็จะเป็นแท่ง
เหมือน ทุกอย่างครับผม อะแล้วอย่างเงี้ยเราไม่แกะไว้ก่อนเราเสียบไปเราทำง่ายกว่าไหม

ถ้าแกะเปลือกไว้ก่อนเนี่ยตัวเนื้อจะแข็งนะครับผม
อ๋อ มันมีที่มาที่ไปอ่า มันจะไม่นุ่ม อันนี้มัน

ถ้าได้แล้วเดี๋ยวเราก็เอาออก เอาออกจากตัว น้ำร้อนนะครับผม
เราใส่เข้าไปในน้ำเย็นเนี่ยนะครับผม
เพื่อให้มันหยุด หยุดคลุกนะครับผม

จะได้ไม่ต้องแบบ ไม่ สุกเกินไป ไม่ได้สุกมาก เกินไปอะครับผม ใช่

แค่นั้นพอแล้วนะครับ ต่อ
ไปเรามาเตรียม ทอดไข่

ต้องการฟูแค่ไหนคะ?
ไม่ฟูหรอกครับผมเพราะว่าเดี๋ยวก่อนเราจะเอาลงไปทอดเนี่ย

เพราะว่าเวลา อ่า เวลาเรา กลับเวลา เงี้ย เงี้ย
กลับ อ๋อเหรอเหรอแล้วเรา จะทำเป็นไหมใช้ตะเกียบกับไข่เนี่ยอะลองดู ถูกป่ะอย่างเงี้ย โอเค อ่าเออ กลับกลับจับตะเกียบถูกไหมนะครับ โอ้ ถูกต้องครับ โอ้ ใช่ เร็วม้วน

อย่างนี้ เกลี่ย เกลี่ย เกลี่ยเกลี่ย ให้ ให้

มันฟู ไข่เจียวเก็บไว้เดี๋ยวกินเอง เอาใหม่ไม่เป็นไร ค่ะ มันเป็นไข่เจียว อ๋อเหรอ เอาใหม่ เอาใหม่
อย่างนั้นแหละ อ่า แม่นละค่ะ อ๋อ แม่นละเด้
อ ครั้งแรก
เลยป่ะครับเนี่ย ครั้งแรกเลยค่ะครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ

สวยมากเหมือนคนทำครับผม คิดแล้วนั่นน่ะ น่ะ ปึ๊บ อ่า โอ้
โอ้โหเสร็จไปแล้วครึ่งทางอภิษนี่ เกือบ ครึ่งทางแล้วนะ
เอาชีวิตไม่รอด นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาปรุงข้าวกัน สุดยอดเลยครับ
ใช่ครับผมเหลือข้าว แล้วครับ อะเออ ข้าวข้าวนี่มันก็ต้องปรุงด้วยเนาะ อะ ขั้นตอน
ต้องปรุง ใช่ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมคะ เจอกัน ไม่ใช่
แม่บ้านประจันบาน